คุณผู้ชมถึงแม้ว่าเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชจะจบลงไปแล้ว
แต่ว่ามันก็ฝากเอาไว้ถึงภาพที่โอ้โหเราไม่ค่อยอยากจดจำเท่าไหร่นะ
มันมีคนเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ
รัฐบาลกำลังเร่งสำรวจเรื่องของสิทธิประโยชน์
รวมทั้งการดูแลช่วยเหลือเยียวยานะครับ

โดยท่านนายกนั้นจะมีการแถลงชี้แจงช่วงเย็นวันนี้
เพราะว่าอย่างที่ทราบดีว่าคนเสียชีวิตนั้นสามสิบนะ
แล้วก็คนเจ็บอีกจำนวนมากทีเดียวนะครับ
นางนรมนภินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ระบุว่าตอนนี้รัฐบาลก็มีคำสั่ง
เป็นคำสั่งด่วนเลยครับให้ทุกหน่วยงานเร่งสำรวจสิทธิประโยชน์
เงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
จากเหตุการณ์กราดยิงที่ห้าง Terminal Twenty One โคราชครับ
โดยเร่งให้ช่วยเหลือเยียวยาแก่ทายาทและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ
ตามสิทธิประโยชน์ที่พึงมีพึงได้อย่างเต็มที่
วันพรุ่งนี้อังคารที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก็จะเร่งสำรวจให้แล้วเสร็จ
ส่วนวันนี้หกโมงเย็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะแถลงการ
เรื่องการให้ความช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว
ก็จะมีการแถลงการผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
บอกว่าความยาวสักประมาณห้านาทีได้
ขณะที่มีเสียงเรียกร้องครับให้รัฐบาลนั้นถอดบทเรียนจากเหตุการณ์เศร้าในครั้งนี้
ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
มันมีภาพมันมีการพูดถึงว่าโอ้โห
ทำไมคลังอาวุธบ้านเราใช้แม่กุญแจล็อกเป็นประตูไม้
คือเขาแชร์กันนะคะว่าบ้านมันน่าจะต้องมีการสแกนรูหมั่นตาสแกนนิ้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

นี่คือแค่ล็อกหนึ่งล็อกแล้วก็เป็นประตูมา
เพราะว่ามันทำให้คนที่ต้องการจะเอาก็เข้าไปได้อย่างง่ายดายอะไรแบบนี้นะ

ซึ่งพวกเราเองก็ไม่เคยจะเข้าไปเห็นนะฮะว่าจริงแล้วคลังแสงคลังวุฒิเป็นอย่างไร

ก็บอกว่าจะมีการควบคุมยุทธุปกรณ์หนักใหม่

เพราะว่าอย่างที่เราทราบดีว่ารถที่ใช้ก่อเหตุเป็นรถฮัมวี่ด้วย
หรือว่าส่วนเรื่องของการตั้งของหน่วยงานทหารต่างเนี่ย

หน่วยงานความมั่นคงที่มียุทธุปกรณ์อำนาจทำร้ายที่มันร้ายแรงเหล่านี้เนี่ย
มันควรจะต้องมีหน่วยงานพิเศษที่พร้อมดูแล
หรือว่ามีความเคลื่อนไหวที่มาเร็วกว่านี้ที่ฝึกมาเป็นพิเศษหรือเปล่า
ให้สามารถสกัดจับคนร้ายที่ก่อเหตุแบบนี้ได้ง่ายมากขึ้น

ซึ่งหลายหน่วยงานต้องเข้าไปถอดบทเรียนแล้วก็สรุปมาตรการที่มันรวดเร็ว
เพื่อใช้ในการรักษาความมั่นคงให้กับประเทศต่อไป
ไม่ใช่แค่รักษาคนนอกเข้ามานะฮะ
ต้องรักษาคนในเองที่จะเข้าไป
แล้วก็เอาอุปกรณ์ต่างเหล่านี้เข้ามาก่อเหตุด้วย
เช่นเดียวกันกับพลโทพาราดรพัฒนาถาบุตร
อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชก็บอกว่า
รัฐบาลเนี่ยต้องสรุปบทเรียนของการแก้ไขปัญหาอย่างนี้อย่างจริงจัง
เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์อันเศร้าแบบนี้มันเกิดซ้ำรอยขึ้นมาอีก

มันเกิดขึ้นในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยที่เจริญแล้วเนี่ย
เราจะเห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่ง

คุณผู้ชมคิดเอาละกันใครเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนี้นะตอนนี้

เพื่อเป็นการแสดงสปิริตและจริยธรรมทางการเมือง
อันนี้เป็นการพูดของพลโทพาราดรนะครับ
ทางด้านคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
ก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
มีญาติติดอยู่ในห้าง
กว่าจะได้ออกมาก็ดึกดื่นเที่ยงคืนนะฮะ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้เกิด
เป็นความสูญเสียที่รุนแรงมาก

ฝ่ายค้านเองจะมีการตั้งกระทู้ถาม

ที่มีการทำร้ายประชาชนด้วยอาวุธร้ายแรง
แบบนี้อีกกับประชาชนในที่สาธารณะ

ไม่ใช่สิ่งที่จะเอาไปโจมตีใคร
แต่ว่ามันเป็นเวลาที่ต้องเร่งรวมกัน
ร่วมแรงร่วมใจในการหาวิธีการแก้ปัญหาและป้องกัน
ดังนั้นสภาควรจะเปิดพื้นที่ให้รัฐบาลและฝ่ายค้านหามรือกัน
หาแนวทางในการดูแลความปลอดภัย
ในที่สาธารณะให้กับประชาชน
ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อันนี้สำคัญนะครับ คือต้องถอดบทเรียนแล้วก็หาในทางการป้องกันกันต่อไปนะครับใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของจิตใจต้องเยียวยากันอย่างหนักเลยนะคะ
เรื่องนี้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็มีการเตรียมที่จะออกมาตรการ
แล้วก็เตรียมที่จะดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ครอบครัวของเหยื่อที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะคะ
นายจุติไกรเลิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้บาดเจ็บ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะคะ
ตรงนี้เนี่ยผู้บาดเจ็บอยู่กันหลายท่านเหมือนกัน
ซึ่งมีการกำชับเยียวยาเลยบอกว่าต้องดูแลช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทุกคน
รวมไปถึงญาติของผู้เสียชีวิตด้วย
นอกจากเยียวยาช่วยเหลือณปัจจุบันตอนนี้แล้วเนี่ย

คือหลังจากที่เขาออกจากโรงพยาบาลด้วยนะคะว่า
เขาจะประกอบอาชีพต่อไปอย่างไรแบบไหน
ซึ่งมีการหารือกับจิตแพทย์ที่เข้ามาดูแลผู้บาดเจ็บเบื้องต้นค่ะว่า
ทางกระทรวงการพัฒนาสังคม
จะเข้ามาทำงานร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แล้วก็โรงพยาบาลจิตเวชราชนครินนครราชศรีมา
เพื่อติดตามดูแลผู้ได้รับผลกระทบแบบต่อเนื่องทุกระยะ
อย่างน้อยที่สุดเลยก็คือหนึ่งปีแรกหนึ่งปีหลังจากนี้
ต้องดูแลให้เขาผ่านมันไปได้ด้วยดี
กำชับเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ
ดูแลผู้ประสบเหตุเหมือนเป็นญาติของเราเอง
ต้องรายงานผลการดำเนินงานให้ทราบทุกเดือน
และต้องรายงานให้คณะรัฐมนตรีทราบทุกเดือนเช่นเดียวกัน
ส่วนกรณีที่ประชาชนส่งแรงใจมอบเงินช่วยเหลือเข้าบัญชีธนาคารที่ทางจังหวัด
ได้ให้พมจังหวัดนครราชศรีมาไปเปิดบัญชีเอาไว้
ก็เน้นย้ำฝากผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ให้ตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อความโปร่งใส
แล้วก็รายงานให้สาธารณชนรับทราบทุกระยะค่ะ จะต้องช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้นะครับ คือไม่ใช่หลังจากรักษาหายแล้วเขาจะต้องดูว่าเขาจะสามารถประกอบอาชีพต่อไปได้อย่าง
ไรและเมื่อกี้นี้ก็ได้พูดกับแพทย์หญิงเมษาซึ่งเป็นจิตแพทย์ที่จะมาช่วย ติดตามเยียวยาแล้วก็บอกว่าเราจะทำงานร่วมกันนะครับโรงพยาบาลมหาราชกับกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จะติดตามทุกระยะ อย่างน้อยให้ผ่านพ้นหนึ่งปี
นอกจากนี้นายจุติก็มองไปถึงเรื่องของ
การสู่ขวัญรับขวัญเมืองโคราชแล้วก็ชาวโคราชด้วย
เมืองโคราชเนี่ยเป็นเมืองหลักเมืองท่องเที่ยวสำคัญของประเทศ
ก็จะมีการเสนอเรื่องนี้ให้รัฐมนตรีนะคะ
ว่าควรจะดำเนินการหรือทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง
ที่ทำให้ผู้คนในจังหวัดรวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ย
หายขวัญเสียแล้วก็เรียกกำลังใจกลับคืนมาให้ได้
ทุกคนจะได้สามารถฟื้นกลับมาเดินหน้าประกอบ
ทำความเอ่อทำอาชีพแล้วก็เรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้